คุณผู้ชมคะกรมสุขภาพจิตออกมาเปิดเผยตัวเลข
ประชาชนที่เข้ารับบริการในการตรวจรักษาสภาพจิตใจ
จนถึงขณะนี้กว่า สามพัน คนแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการจราจรเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้เป็นไปอย่างคล่องตัว
ติดตามการรายงานจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ
ซึ่งตลอดช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะยังคงมีประชาชนเดินทางมา
สักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กันอย่างต่อเนื่องและเนืองแน่นค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ค่ะ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดแต่ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาแสดงความอาลัย
ที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยภาพรวมตลอดช่วงบ่ายวันนี้
ยังคงเป็นไปอย่างเรียบร้อยมีตำรวจบริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตามจุดต่างๆค่ะ
ขณะที่กลุ่มจิตอาสาก็ยังคงเดินทางมาร่วมแจกของให้กับประชาชนอย่างไม่ขาดสาย
อย่างกลุ่มน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้ค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้
และก็ได้รับของแจกจากจิตอาสาตามเต็นท์ต่างๆ
แต่วันนี้ค่ะได้รวมตัวกันกับเพื่อนเอายาดมมาแจก
แม้จะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆแต่ก็ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนรับค่ะ
เราเห็นแบบผู้สูงอายุบางคนอย่างนี้เขามาด้วยใจจริงมาไกลมาจากต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบเป็นจะเป็นลมบ้างอากาศร้อนพัดกันอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่ายาดมก็น่าจะเหมาะเพราะว่าพวกน้ำพวกอาหารเนี้ยก็น่าจะมีเยอะแล้ว
ก็รู้สึกว่าเห็นรอยยิ้มผู้คนที่ได้รับแล้วก็ดีใจค่ะ
อย่างน้อยก็ได้เป็นผู้ให้บ้างวันนี้ทำอะไรเพื่อพ่อบ้าง ส่วนการให้บริการทีม
เยียวยาจิตใจโดยกรมสุขภาพจิต ยังตั้งจุดให้บริการตรวจสุขภาพจิตกับประชาชนที่เดินทางมา
ยังพระบรมมหาราชวังอย่างอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ซึ่งพบว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนเข้ามาตรวจสุขภาพจิต
และขอคำปรึกษาแล้วกว่า สามพัน คน โดยส่วนใหญ่มีอาการโศกเศร้าในระดับปกติ
แต่ก็มีบางรายที่อยู่ในระดับรุนแรงต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ซึ่งมีนักจิตวิทยาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งกรมสุขภาพจิตจะจัดทีมแพทย์และนักจิตวิทยา
เฝ้าระวังและดูแลจิตใจประชาชนไปจนกว่าเสร็จงานพระราชพิธีค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับจนถึงวันนี้สิบวันเนี่ยนะครับ
ก็มีปริมาณของคนไข้ที่มีความเครียดแล้วก็มีทางด้านจิตใจเนี่ยก็ประมาณสัก สามพัน คน
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่มาพบส่วนใหญ่เป็นเครียดในระดับ ปกติทั่วไป
ก็จะมีอยู่บางส่วนนะครับ ที่จะมีอาการความเครียดแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะซึมเศร้า

ถ้าเทียบแล้วแต่ละวันก็อยู่ที่ประมาณสักสองสามร้อยคน
ที่มาขอคำปรึกษาแล้วก็เราเราให้การปฐมพยาบาลทางใจตรงนี้ครับ
ขณะที่การเดินทางของประชาชนเพื่อเข้าสักการะพระบรมฉายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงใช้บริการรถสาธารณะที่ภาครัฐและเอกชนจัดไว้ให้ค่ะ
โดยมีจุดจอดบริเวณถนนราชดำเนินกลางและเดินเท้าไปยังท้องสนามหลวง
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับพื้นที่จัดงานที่สุด
ซึ่งบริเวณดังกล่าวยังคงมีเต็นท์ของจิตอาสารวมถึงองค์กรต่างๆ
ตั้งจุดให้บริการอาหารและเครื่องดื่มกับประชาชนค่ะ
ค่ะแม้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะคะแต่ประชาชนก็ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งก็มีการแนะนำและเน้นย้ำจากเจ้าหน้าที่นะคะว่าประชาชนท่านไหนที่จะเดินทางมา
ขอให้ใช้บริการรถสาธารณะจากของภาครัฐและเอกชนที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ